ส่วนที่ชัยนาธนะครับก็มีคุณพ่อคุณแม่นะฮะที่เขาก็ต้องการทราบความชัดเจนเหมือนกัน
เพราะว่าหนูน้อยคนนี้อายุสั้นมากอายุแค่เจ็ดวัน
เกิดมาเจ็ดวันก็เสียชีวิตนะครับเกิดเมื่อสองมีนาคมที่ผ่านมาและเสียชีวิตเมื่อเก้ามีนาคม
ทีนี้พอผลการชนะสูตรของแพทย์ วินิจฉัยว่าลูกเสียชีวิตจากปอดติดเชื้อ
ทางพ่อกับแม่เขาติดใจสงสัยเลยว่าเออมันจะปอดติดเชื้อได้ยังไง
ตอนที่ลูกคลอดออกมาก็แข็งแรงดีน้ำหนักตัวถึงสามกิโลกรัม
เพราะฉะนั้นเพื่อเอาให้ชัดนะครับ พ่อกับแม่ของเด็กนะฮะ
ก็เลยให้ทางมูลนิธิร่วมกระตันยูจังหวัดชายนาฏมาทุบปูนซีเมนเปิดโลง
เพื่อเอาศพของลูกชายนะครับ ไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอย่างละเอียดเลยว่า
ตกลงหนูน้อยคนนี้เด็กชายที่อายุเจ็ดวันคนนี้เนี่ยเป็นอะไรถึงเสียชีวิต
เด็กชายคนนี้ชื่อว่าเด็กชายทักษะพรโอบอ้อมหรือน้องภูผานะฮะ
เสียชีวิตลงด้วยเวลาอันรวดเร็วเพียงแค่เจ็ดวันหลังจากเกิดมา
ส่วนคุณแม่ชื่อนางสาวสุมมณีบุญมีอายุยี่สิบสามปีนะครับ
แม่ของน้องภูผาบอกว่าลูกชายเกิดออกมาเมื่อสองมีนาคม
วันนั้นคลอดออกมาแล้วก็เสียชีวิตเมื่อเก้ามีนาคมที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดชายนาฏ ก็คลอดออกมาด้วยการผ่าคลอดนะฮะ แพทย์วินิจฉัยว่าลูกเสียชีวิต
เนื่องจากปอดติดเชื้อแต่ครอบครัวติดใจสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตมาก
อยากจะรู้ว่าที่ว่าปอดติดเชื้อลูกติดเชื้อได้ยังไง
เพราะตอนลูกคลอดออกมาแพทย์บอกว่าลูกแข็งแรงดีมีน้ำหนักตัว
ถึงสามกิโลกรัม หลังคลอดลูกแล้วนางสาวสุมมณีนะฮะ
บอกว่าลูกชายเนี่ยถูกแยกไปไว้ในห้องเด็กป่วยวิกฤต
คือตอนที่ลูกคลอดออกมาเนี่ย หมอก็แยกตัวเองไปห้องพักฟื้น
แล้วพาลูกไปอีกห้องหนึ่งนะ ก็ไม่รู้ว่าทีแรกเนี่ยลูกไปอยู่ห้องไหนด้วยซ้ำ
รู้อีกทีคือไปอยู่ห้องเด็กป่วยวิกฤตซึ่งเธอไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน
แต่หลังจากคลอดได้สองวันแพทย์แจ้งว่าลูกมีอาการปอดติดเชื้อ
จากนั้นอาการของลูกก็แย่ลงมีอาการความดันไตวาย
เธอจึงขอย้ายโรงพยาบาลแต่หมอไม่อนุญาต จนกระทั่งลูกเสียชีวิตในที่สุด
ทีนี้พอสามี สอบถามเรื่องนี้กับแพทย์ก็ได้ข้อมูลเพียงแค่ว่า
อาจติดเชื้อจากเครื่องมือแพทย์ที่ใส่เข้าไปเพื่อช่วยหายใจ
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะส่งศพลูก ไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะฮะคือสามีเนี่ยเขาติดใจมากเนื่องจาก
ถามหมอลูกติดเชื้อจากอะไร หมอบอกว่าอาจจะเป็นจากเครื่องมือแพทย์ที่ใส่เข้าไปช่วยหายใจก็ได้
เพราะใส่เครื่องช่วยหายใจโดยท่อเข้าไปในปอดเลยเนี่ยแบบนี้ ครอบครัวเขาเลยติดใจนะครับ
สำหรับน้องภูผาทางครอบครัวบอกว่าเป็นลูกชายคนแรกนะฮะที่ทางพ่อกับแม่ก็ตั้งความหวังเอาไว้
ทางแม่เองก็พอ คลอดลูกคนนี้แล้วก็ทำหมั่นแล้วด้วยนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นหมอบอกว่าลูกแข็งแรงดีเกิดออกมาก็น้ำหนักตั้งสามกิโลกรัม
ตอนผ่าคลอดออกมาก็เลยทำหมันเลยเนื่องจากมีลูกครบหมดแล้วทั้งชายหญิงคือคนโตเนี่ยเป็นผู้หญิง
ส่วนที่เพิ่งคลอดคนเล็กเนี่ยน้องภูผาเป็นลูกชาย ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ลูกชายต้องมาจบชีวิตลงทั้งที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้เพียงแค่ไม่กี่วัน
เขาบอกว่า เขาได้คุยกับหมอเด็กถามว่าทำไมอาการน้องเป็นแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
แต่หมอที่เขาดูแลเด็กเขาก็บอกว่าเขาหาสาเหตุไม่เจอว่าน้องเป็นแบบนี้ได้ยังไง
แต่คุณหมอที่เขาผ่าคลอดอะค่ะเขาบอกว่าคุณแม่น้องแข็งแรงนะคะนะคะปกติดีทุกอย่าง
ก็ส่งให้พยาบาลที่เขาดูแลเด็กอะค่ะ

ใช่ค่ะหนูไม่ทราบว่าไปอบหรือไปอะไรเพราะว่าหนูไม่ได้เห็นลูกเลย
วันที่โทรบอกว่าน้องเสียค่ะก็แค่พูดคำว่าเสียใจด้วยนะคะ
แค่นั้นก็ไม่มีการติดต่อกลับจากโรงพยาบาลเลย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านของนางสาวสุมณี
ในพื้นที่ตำบลห้วยงูอำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏนะครับ
เพื่อจะไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันเออเป็นยังไงกันแน่นะครับ

ก็มีคุณป้ากับคุณยายที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นอยู่ด้วยนะครับ
นางสาวจำเนียนบุญชื่นป้าของนางสาวสุมณีบอกว่า
หลังจากแม่ของน้องภูผากลับมาที่ห้องพักของโรงพยาบาล
ประมาณบ่ายสามโมงของวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา

แพทย์ได้พาน้องภูผาเข้าห้องเด็กป่วยวิกฤต
ทางญาติญาติได้เห็นน้องภูผาแค่ช่วงกำลังพาไปเข้าห้องเท่านั้น
ช่วงแรกทุกคนตอนนั้นก็ดีใจที่น้องผ่าคลอดออกมาอย่างปลอดภัย
แต่หมอกลับเรียกป้าให้ไปเซ็นเอกสารเพื่อรักษาน้องโดยการสอดท่อช่วยหายใจ
ก็เลยบอกให้พ่อของน้องมาตัดสินใจ
แต่ตอนนั้นหมอบอกว่าไม่ได้เพราะมันจะเป็นอันตรายต่อน้องต้องรีบเซ็น
ป้าก็เลยเซ็นยินยอมแทนซึ่งตอนนั้นพ่อของน้องอยู่กรุงเทพ แล้วก็เห็นว่าเป็นช่วงวิกฤต
แม่ก็เพิ่งผ่าคลอดเสร็จพ่อก็อยู่กรุงเทพป้าก็เลยเซ็นให้
เพราะเห็นว่าหลานก็หายใจติดขัดหายใจเร็ว
จากนั้นก็เห็นหมอสอดท่อและให้ออกซิเจน
ซึ่งตัวป้าเนี่ยบอกว่าเห็นหลานแล้วสงสารมากตอนนั้นที่หมอต้องสอดท่อช่วยหายใจเข้าไป
แต่ก็ยังคิดว่าก็สงสัยก็จะเป็นไปตามขั้นตอนการรักษาของแพทย์
หมอเด็กก็มาเรียกให้ญาติมาดูน้องว่าอาการหายใจคือว่าหายใจผิดปกติ
ทีนี้ป้าเองก็เลยจะไม่เซ็นเขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่เซ็นก็เหมือนแบบว่าช่วยน้องไว้ก่อน
ทีนี้ก็เลยบอกกับเขาว่าบอกกับคุณหมอที่ว่าให้เซ็นบอกรอคุณพ่อเขาได้ไหมคะเขาอยู่กรุงเทพ
ทีนี้เขาบอกรอคุณพ่อไม่ได้ค่ะถ้าเกิดน้องเสียไปหรืออะไรอย่างเงี้ยป้าก็ต้องยอมเซ็นตอนนั้น
เซ็นคือว่าปั๊มปั๊มช่วยออกซิเจนให้น้องคือว่าน้องหายใจขัดข้องอยู่อะค่ะ
คือคุณป้าเนี่ยอยู่ด้วยตั้งแต่ ค่ะอยู่ตั้งแต่เขาแห่สายยางค่ะ
ตอนตอนที่เขาแห่ตอนนั้นป้าก็อยู่ อยู่ค่ะอยู่ไป น้องร้องไหมครับตอนนั้นน้อง น้องร้องแอ้ว
แว่จนเสียงไม่มีค่ะตีนเขาก็เลยแปรเหมือนแบบเจ็บแห่
ตอนพอร้องแฮ่อย่างเงี้ยแล้วแล้วป้าก็เป็นไมเกรน ก็เลยบอกหมอคะดูไม่ได้หรอกสงสารหลาน
เขาก็เลยให้ให้ออกห่างมา
มีคนหนึ่งที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะวันที่น้องภูผาคลอดนะครับ
คือคุณยายคุณยายชื่อนางสำรวยบุญมีนะครับ
คุณยายบอกว่าวันที่ลูกสาวคลอดหลานเนี่ยพอคลอดเสร็จก็เห็นหมอบอกว่าเด็กปลอดภัยแข็งแรงดี
น้ำหนักตัวตั้งสามกิโลกรัม ยายก็เลยกลับบ้านเพราะว่าต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียงก็ให้ป้าดูแลแทน
วันรุ่งขึ้นไปเยี่ยมหลานหวังจะได้เห็นหน้าหลานแต่หมอไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมบอกให้รอฟังข่าวอย่างเดียว
ส่วนหลานก็อาการแย่ลงทุกวันทุกวันตัวเองก็เลยเดินทางไปบนบานสารกล่าวทุกที่
ทำทุกวิถีทางกินไม่ได้นอนไม่หลับที่สุดแล้วก็มารู้ว่าหลานหมดลมหายใจ
ทีแรกเห็นว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วไม่อยากเอาเรื่องอะไรกับทางโรงพยาบาล
แต่ก็ไม่เคยเห็นการแสดงความรับผิดชอบงานศพของหลานก็ไม่มา
ตอนรับศพไม่มีใครมาแสดงตัวตนหรือแสดงความเสียใจ
หากเป็นลูกหลานของตัวเองบ้างเนี่ยจะรู้สึกยังไง
ยายบอกว่าอยากให้ทางโรงพยาบาลออกมารับผิดชอบและชี้แจงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของหลาน
เช้ามาเราก็ไปเยี่ยมก็ไม่ได้เห็นหลานหมอบอกว่าหลานปอดติดเชื้อ รักษา
เราก็หวังว่าวันหนึ่งหลานเราจะต้องหายเพราะทุกคนบอกว่าต้องหาย
เราก็รอให้หมอรักษาคือความเชื่อใจไงโรงพยาบาลก็เป็นโรงพยาบาลที่เราเชื่อใจ
เครื่องมือแพทย์หมอเก่งเราไว้วางใจมาตลอด
แต่พอรักษาไปรักษามาจนหลานเราเป็นอาการแบบนี้บอกให้เราทำใจทำใจ
แล้วเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายายเรารอมาเก้าเดือนความหวังคือเราต้องรับหลานกลับบ้าน
ตอนมีชีวิตไม่ใช่เราไปกลับไปรับมากลับตอนเสียชีวิต ทุกคนใจสลายนอนมันเหมือนหอกทิ่มแทงใจ
แล้ววันที่หลานเสียทุกคนยื่นมือมาบ้างไหมว่าความผิดพลาดตรงไหนมีคำตอบให้เราบ้างไหม
เราเป็นญาติเราเป็นยายเราคาใจเรารอมาเก้าเดือนหวังที่จะเอาหลานมาโอบกอด
หวังที่จะให้หลานมีชีวิตที่ดีแต่ผลตอบรับคือหลานเราเสียชีวิต
ขอความเป็นธรรมจากสื่อหน่อยว่าหลานเราเสียเพราะเหตุฉะไหน เราคาใจตรงนี้
ก็คืออยากจะให้ทางโรงพยาบาลชี้แจงอยากให้ทางโรงพยาบาลออกมาแสดงความรับผิดชอบนะคะ
ส่วนล่าสุดวันนี้เมื่อช่วงเช้านะคะนางสาวสุมณีกับครอบครัวก็ไปที่วัดโคกหมูไปทำบุญเจ็ดวันอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องภูผา
กลางความโศกเศร้านะคะก็มากันทั้งพ่อแม่ยายป้าก็ร้องไห้กันมา
ร่างกายก็อ่อนแรงเพราะว่ายังทำใจไม่ได้แล้วก็เสียใจนะคะ
หลังจากทำบุญเสร็จเดินทางไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
รับศพน้องกลับมาที่บ้านก็ตัดสินใจว่าจะไม่นำไปเก็บไว้ที่วัด
เพราะยังทำใจไม่ได้ ทางโรงพยาบาลยังไม่ติดต่อมาเลยนะคะ
หลังข่าวออกไปก็ยังเงียบทางโรงพยาบาลยังเงียบอยู่เหมือนเดิม
พอทำบุญเจ็ดวันเสร็จครอบครัวน้องภูผาก็ไปถึงสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
พ่อแม่ก็เข้ายื่นเอกสารต่อเจ้าหน้าที่ขอรับศพน้องภูผากลับไปที่บ้าน
จังหวัดชายนาฏนะคะ นางสาวสุมณีบุญมีนายพระคาคินอบอ้อม
พ่อแม่ของน้องภูผาก็เปิดเผยว่าวันนี้ทางแพทย์สถาบันนิติเวช
แจ้งผลการผ่าชนะสูตรแบบคร่าวนะคะแต่เดี๋ยวจะส่งผลอย่างละเอียด
ไปที่ตำรวจสพชัยนาศอีกครั้งหลังจากนี้ประมาณเดือนครึ่ง
ช่วงบ่ายก็ได้รับศพน้องภูผากลับไปที่บ้านคราวนี้ก็ไม่นำศพไปที่วัด
ไว้ที่บ้านก่อนเดี๋ยวพอครบหนึ่งปีก็จะทำบุญเก็บกระดูกต่อไป
เขาบอกผลคร่าวจะออกมาวันนี้ครับผลคร่าวแล้วอีกที่เหลือก็จะจะ
ส่งผลตามมาที่สถานีตำรวจจังหวัดชายนาฏนะครับผม หมอเขาก็บอกสาเหตุอยู่แล้วว่า
ปอดติดเชื้อแต่หนูอยากทราบต้นเหตุนะคะแต่ที่มาชนะสูตรนะคะ
ก็อาจจะได้ทราบผลที่หมอเขาแจ้งเป็นระยะค่ะว่าน้องเป็นอะไร
อย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่หนูอยากทราบถึงต้นเหตุอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่รู้ว่าจะหาสาเหตุได้ไหมว่าเป็นเพราะอะไรถึงปอดติดเชื้ออะไรอย่างนี้ค่ะ
คือหนูตั้งใจจะฝังไว้ก็ปีนึงค่ะแล้วค่อยเก็บกระดูกน้องมาไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้จะเผาอะไรค่ะคือตั้งใจอยากให้น้องอยู่บ้านอยู่แล้ว
คือหนูไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้กับใครอะค่ะชีวิตคนคนหนึ่งที่เขาออกมาแบบ
แล้วครอบครัวเขาก็พร้อมที่จะดูแลคือเตรียมทุกอย่างเพื่อลูกอย่างนี้ค่ะ
แล้วมันมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมันไม่มีใครรับได้ค่ะ
คือหนูก็บอกตรงตรงว่าหนูทำใจไม่ได้อะค่ะแล้วลูกชายแบบคนแรกค่ะ
ที่หวังแบบว่าจะสืบนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเหมือน มันเหมือนแบบพังทุกอย่างเลยอะค่ะ
คือค่ะหนูไม่รู้ว่ามันผิดพลาดจากตรงไหนแต่มันไม่น่ามาผิดพลาดกับชีวิตคนนะคะ
ก็อยากให้ออกมาชี้แจงค่ะว่าต้นเหตุคือเกิดมาจากไหนทำไมถึงลามไปไปแบบจนน้องเสียชีวิตนะคะลาม
คือคือรออาการรอดูอาการจนน้องเสียชีวิตนะคะคือแบบให้ให้รอดูอาการอย่างเดียวคือไม่มีทางไหนให้หนูไปแบบไม่มีทางสว่างให้หนูไปเลย
คือรอดูอาการหนูก็หวังว่าจะดีขึ้นนะคะแต่ทำไมแย่ลงแย่ลงจนน้องเสียชีวิตนะคะ
คือหนูก็เชื่อใจเชื่อฝีมือหมอเพราะเขาเรียนมาก็คือเขาก็ต้องทำตามที่เขาเรียนมา
อย่างหนูอย่างประชาชนก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าต้องทำแบบไหนค่ะคือก็เชื่อมั่นในฝีมือหมอค่ะ
แต่มันไม่น่าแบบซุดลงจนเสียชีวิตอะค่ะ เนี่ยค่ะ
ตัวแม่ก็บอกว่าก็ประคบประงมมาท้องมาเก้าเดือนอะ ครับ
แล้วก็ลูกชายคนแรกความหวังของครอบครัวค่ะ อืม
ทีนี้นะคะทางครอบครัวยังติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ครับ
อยากจะให้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงให้เร็วที่สุด อืม
เดี๋ยวจะยื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในวันอังคารหน้า
ผมก็อยากฟังนะว่าโรงพยาบาลก็จะชี้แจงว่ายังไง ใช่คือโรงพยาบาลต้องออกมาตอบจริงๆนะอันเนี้ย
โดยเฉพาะระหว่างระหว่างการที่น้องเข้าไปรักษาเนี่ยโดยแยกจากแม่ไปแล้วหลังคลอดเนี่ย
คือตอนคลอดบอกว่าแข็งแรงดี
หนักตั้งสามกิโลกรัมแต่พออาบอกว่าน้องมีปัญหาเรื่องการหายใจ
ระหว่างทางนี้สิ่งที่ญาติเขาไม่รับรู้อะไรเลยก็คือว่าเขาได้รู้แค่ว่า
รอดูอาการรอดูอาการจนลูกหลานเขาตายตรงเนี้ยค่ะ
แล้วถ้าอย่างที่พ่อของน้องบอกว่าหมอบอกว่าน่าจะติดเชื้อจากเครื่องมือแพทย์
ที่ใส่เข้าไปช่วยหายใจเพราะว่าใส่โดยเอาท่อเข้าไปในปอดเลยเนี่ย
ครับ คือโรงพยาบาลก็ต้องก็ต้องออกมารับผิดชอบอะอืม
เป็นสาเหตุที่ชัดเจนแบบนี้ค่ะ อ่าก่อนอื่นก็ ออกมาแถลงก่อน นะคะ
ออกมาชี้แจงก่อนญาติเขาจะได้เข้าใจนะอ่า
ท่านอื่นก็จะได้ฟังไว้แล้วก็เป็นกรณีศึกษากันด้วย